พึ่งหลวงมาทำรังอยู่ข้างบ้านหลังนี้
แล้วมันเริ่มเริ่มต่อยแล้ว

เจ้าของบ้านบอกไม่ไหวแล้ว
พี่กู้ภัยมาหน่อยอบตมาหน่อย
เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายไปมากกว่านี้ครับ
โอ้โหโดนเขาแล้วมั้งน่ะ นี่แหละครับ
พอมันแตกรังกันปั๊บ
รังแตกคนก็วงแตกครับคุณผู้ชมฮะ

มันก็บินไล่ต่อยคนแถวนั้นฮะ
นี่คือหมู่สี่ตะบนเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองครับ

แล้วก็สมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง
ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือบอกโอ้โหพี่มาตีพึ่งหลวงให้หน่อย
นี่คือบ้านเลขที่สิบครับมีรังพึ่งหลวงขนาดใหญ่
เขาบอกมันดุเหลือเกินนะพึ่งหลวงรังนี้นะครับ
ธรรมดาพึ่งหลวงเนี่ย ก็ได้ ขึ้นชื่อว่าดุอยู่แล้ว เนี่ยฮะโอ้โห ตัวแน่นขนลุก นะครับโอ้โฮดูรังอื้อฮือ ค่ะ อืม
เจ้าของบ้านเนี่ยโดนต่อยได้รับบาดเจ็บประจำเลยอีกทั้งบ้านเนี่ยนะฮะ
ก็มีผู้ป่วยติดเตียงด้วยเจ้าของบ้านบอกโอ้โหมาช่วยหน่อยเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอันตรายไปมากกว่านี้ กู้ภัยก็ใช้ไม้ไผ่ลำยาวครับนะฮะ
ทำเป็นครบเพลิงนะครับแล้วก็ใช้ใบตองนะครับกับย่า
ผูกกับคบขนาดใหญ่สองอันไปรมควันในลมควันลมควันลมควันนะครับ
แล้วก็เอากาบมะพร้าวมาสุมด้วยที่โคนต้นมะม่วงทำหลายทางเหลือเกินนะครับ
แต่ด้วยรังพึ่งมันใหญ่นะแล้วโอ้โหมีเยอะมากคุณผู้ชมฮะ
มันแตกรังไล่ต่อยครับไล่ต่อยใครเข้าไปใกล้มันต่อยหมดฮะ
สุดท้ายต้องใช้ตะขอที่เป็นเขียวเนี่ยเกี่ยวรังพึ่งลงมานะครับ
แล้วก็ใช้เวลาในการนะฮะคือทำลายรังพึ่งอยู่นานกว่ายี่สิบนาที
แต่ทุกคนนะครับโดนพึ่งต่อยนะตามตัวตามหัวทุกคนโดนกันทั่วหน้าครับ
ชาวบ้านก็มาดูแล้วมาลุ้นกันฮะ มีใครแพ้ไหม
เพราะดีนะคุณผู้ชมเขาบอกไม่มีใครแพ้นะครับ

พอดีผม ลุมพวกผมนี่แหละก็คนละหลายทีเหมือนกัน
แต่ก็พอดีผมไม่แพ้นะครับเพราะว่าก็เคยโดน

ดีครับ ส่วนตัวรถผ่าก็โดนไปสองค่ะ โดนตรงนี้ค่ะเป็นรอยอยู่แล้วก็ตรงนี้

ตรงหัวไหล่กับข้างหลังแล้วก็ตรงนี้
สามตัว แต่ก็ไม่เป็นไร

กู้ภัยคนดังอ่างทองอะนะ
โอ้โหนอกจากจับงูเก่งแล้วเป็นไงฮะ
จับพึ่งแต่ว่าได้ข่าวว่าโดนกันทั่วหน้า
แต่ก็ห่วงพี่กู้ภัยนะคะ
ปกรณ์ป้องกันเหมือนไม่มีเลยอะเนอะ
ต้องมีใส่ชุดหรือว่ามีหมวกคลุม
อย่างน้อยจะได้ปลอดภัยมากกว่านี้ เออน่าจะมี

ลุยพึ่งลุยต่อแตนหน่อยนะ
แต่อันนี้คือความเชี่ยวชาญส่วนบุคคลจริง
ก็ทำงานได้สำเร็จก็ต้องขอบคุณแทนชาวบ้านด้วย